มาดูที่เรื่องของ การค้นพบวัตถุโบราณครับ
โบราณอันนั้นไม่ใช่อะไรใช้คำว่าวัตถุย้ายใหญ่คือต้นตะเคียนนั่นเอง

ทำไมมาออกวันนี้นะคะแต่ว่าออกไปแล้วแหละ
ชาวบ้านในจังหวัดกำแพงเพชรคนหนึ่งนะคะเขาฝันว่ามีต้นตะเคียนอยู่หลังบ้าน
จ้างรถแบ็คโฮมาขุดเลยจ้ะ
สรุปว่ามีจริงนะคะแล้วก็มีชาวบ้านแห่ไปขอโชคลาภกัน
ส่วนที่จังหวัดสุราธานีพบเรือโบราณค่ะ

เป็นเรือที่ชาวบ้านในตะมนท่าข้ามอำเภอพูนพินเขาไปพบ
เราดูเลขไว้เจ็ด

คือเขามาส ลักไ ว้ ไม่ได้เกี่ยว Yarra Fidan.
เขาเห็นเองมั้งถูถูไป

แห่กราบไหว้ก็มีประชาชนที่มากราบไหว้
ซากเรือโบราณที่ขุดพบในอาคารสูบน้ำของกรมชลประทานนี่แหละนะคะ
ก็ขุดลึกไปประมาณห้าเมตรค่ะ
นางสุพัตราจันมาศเป็นผู้ประสานงานชุมชนเล่าว่า
เรือดังกล่าวเนี่ยขุดด้วยไม้ตะเคียนทั้งลำเลยนะคะ

อายุเก่าแก่นะคะนำไปเก็บรักษาไว้ที่วัดพุนพินใต้แล้ว
ตอนนี้เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ

เอาดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็แผ่นทองนะคะ
แปะแล้วก็กราบไหว้ตามความเชื่อก็ตีลวกตีเลขกันไปต่างนานานะคะ
แต่ว่าเทศบาลท่าข้ามก็ประสานไปที่กรมศิลปากร
แล้วก็สำนักธรณีวิทยานะคะเข้ามาตรวจสอบ
เพื่อที่จะเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ซากดึกดำบัน
เป็นความรู้นะมองเป็นเรื่องของความรู้นะคะ
ส่วนที่ตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
เขาใช้รถแบ็คโฮลขุดเลยนะคะที่หลังบ้านค่ะ
บอกว่าพบต้นตะเคียนหลังจากที่ฝันกันมา
ความยาวนี่สิบเมตรนะคะสำหรับต้นตะเคียนนี้
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็ไปคล้องมาลัยขอโชคลาภกันนะคะ

ทางครอบครัวเดินทางไปหาร่างทรงที่กรุงเทพแล้วแหละ
ดูดวงให้แล้วบอกว่าหลังบ้านนี่มีต้นตะเคียนอยู่
ต่อมามีผู้หญิงมาเข้าฝันนะครับ
บอกว่าต้นตะเคียนนี้อยู่จุดเดียวกันก็คือสองครั้งนะคะ
จากนั้นน้องสาวก็ฝันลักษณะเดียวกันก็เลยเอารถแบ็คโฮมาขุด